เพื่อนบ้านบอกว่าเอ๊ะบ้านหลังเนี้ย

คือโชยออกมาไปทั่วชุมชนเลยนะคะ

จำนวนมากบินออกมาจากบ้านหลังนี้

ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบให้หน่อย
ปรากฏว่าในห้องน้ำที่บ้านหลังนี้

อืดเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำค่ะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า

อยู่ในชุมชนที่ตำบลคานหาม
อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

แมลงวันเนี่ยบินออกมาจากห้องน้ำเยอะมากคุณผู้ชม

ฉีดพ่นดับกลิ่นและฆ่าเชื้อ
ผู้เสียชีวิตคือว่าที่
ร้อยตรีกริจพิทักษ์อายุสี่สิบหกปีค่ะ

คาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสี่วันแล้ว
ทีมข่าวก็ได้พูดคุยกับเพื่อนบ้านนะคะ

ผู้เสียชีวิตก็อยู่บ้านหลังนี้คนเดียว

ไม่ค่อยเห็นปกติผู้ตายไม่ค่อยออกจากบ้านไปไหนเวลาจะกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสั่งของให้เขา
นี่แหละแล้วก็อยู่บ้านคนเดียวมานานนะคะเพื่อนบ้านบอกว่าคือลมมันแบบ

คือกลิ่นเหม็นมากเหม็นมาหลายวันแล้วนะคะ

ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังออกมาจากในบ้าน
แต่ไม่มีคนรับสักทีอะค่ะดังอยู่นั่นนะคะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะสงสัยเขาคงเสียชีวิตอยู่ในบ้านแน่เลย
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบค่ะ

ปกติพี่เคยเห็นเขาใช้ชีวิตประจำวันยังไงพี่
เวลาเขาจะใช้อะไรหรืออะไรก็สั่งเขามาส่ง

พวกของกินของใช้เขาก็ส่ง

แต่ไม่ค่อยมีแรง ใช้ไม้เท้า
เจ้าหน้าที่ก็เลยคาดว่าผู้เสียชีวิตก็น่าจะอยู่บ้านคนเดียว

เข้าห้องน้ำแล้วอาจจะล้มค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำไม่มีใครรู้
ก็ต้องส่งร่างไปชนะสูตรนะคะ
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็ติดต่อญาติให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
และที่สำคัญเวลามีคนเสียชีวิต
ในช่วงเวลาแบบนี้ต้องตรวจว่าเสียชีวิตติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยหรือเปล่า
ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตคนนี้ติดโควิดสิบเก้าด้วยค่ะ
มีเชื้อโควิดสิบเก้า ที่ชัย